ช่วงที่แล้วบอกไปว่าพี่ชูศรีเชิญยิ้มตลกชื่อดังติดโควิด
อันนี้พูดจริงนะคุณผู้ชมไม่ได้อำไม่ได้ตลกอะไรเลย
จริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยตั้งใจจะวีดีโอคอลไปถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบพี่แกปกตินี่แหละค่ะ
ช่วงพักงานจากสถานการณ์โควิด
แต่ปรากฏว่านักแสดงตลกชื่อดังพี่ชูศรีเชิญยิ้มกลับเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกค่ะ
บอกว่าพี่เนี่ยติดโควิดแต่ปิดข่าว
คือฟังไม่ผิดคุณผู้ชมแล้วเราก็ไม่ได้แกล้งอำขำอะไรเลยนะนี่คือเรื่องจริง
พี่ชูศรีเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าตัวเขาเองติดโควิดจริง
แต่อย่าเพิ่งตกใจไปคุณผู้ชมพี่ชูศรีรักษาตัวเองตอนนี้หายดีปลอดภัยห่างไกลโควิดแล้ว
พี่ชูศรีบอกกับเราด้วยว่าแกเนี่ยติดช่วงข่าวนครเสียชีวิตนั่นแหละ
เวลาไล่เลี่ยกันนะฮะก็ติดในวันเกิดของตัวเองพอดิบพอดีเลย
และที่ตัดสินใจปิดข่าวเป็นเพราะว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณแม่ที่อายุมากแล้ว
คือปีนี้คุณแม่ของพี่ชูศรีอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
และคุณแม่เองก็มีโรคหัวใจด้วยกลัวว่าถ้าทราบเรื่องเนี่ยจะตกใจและช็อกนั่นเองนะคะ
พี่ชูศรีบอกเลยว่าตั้งแต่ติดโควิดจนรักษาหายตอนนี้แล้วนะ
กลายเป็นว่าเป็นคนขี้กังวลมาก
กลัวไปหมดค่ะไปไหนมาไหนใส่แมสสามชั้นคุณผู้ชม
แถมจะเลือกรับงานเท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ชูศรีกันหน่อยค่ะ ที่เป็นตอนที่พี่ค่อมเสียชีวิตแล้วพี่เข้าโรงพยาบาล พี่ปิดข่าวแต่ก็มันก็ไม่ใช่ว่าเราดังไม่ดังไม่เราไม่อยากให้แม่ให้แม่พี่ อ๋อ
ใจแล้วแม่พี่เป็นโรคหัวใจกลัวแม่พี่ช็อกเสียชีวิต มันพูดไม่ได้ เอาแค่นี้ดีกว่าไปนั่งกินอาหารดีกว่า แล้วเปิด แมสเนี่ยแล้วก็มันเป็นห้องแอร์ใช่ไหมจนทุกวันนี้แบบจิตตกมากกลัว กลัวมากๆใส่แมสทีสามสี่อันพี่ติดจากไหนคะคิดว่าตอนนั้นนะคะอ๋อโอเคโอเค เออเออเออ อืม
รายการอะไรที่มันจะไม่สนิทกันจริงๆพี่จะไม่ไปเลย
แล้วตอนนี้พี่ก็ได้วัคซีนมาเข็มหนึ่งแล้ว
วันที่เก้ากันยานี่จะไปฉีดอีกเข็มหนึ่งเป็นสองเข็ม
ตอนนี้หายแล้วก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงตลอดไปนะพี่นะ
ส่วนเรื่องผลงานตอนนี้ยังไงดีอะ
ละครนี้นะคะพี่ชูศรีบอกว่าเงียบกริ๊บ
แต่ที่เริ่มออกมาทำงานบ้างก็เห็นจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรายการเป็นส่วนใหญ่คุณผู้
แล้วก็เร็วนี้นะคะกำลังจะเปิดตัวธุรกิจใหม่ไก่เชียง
อีกสองอาทิตย์นี้นะคะจะเตรียมวางขายแล้ว
แฟนก็รออุดหนุนไก่เชียงของพี่ชูศรีกันได้เลย
สะอาดปลอดภัยรับประกันความอร่อยมาด้วยนะคะ
เขาบอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้แหนมที่ทำขายก่อนหน้านี้นะ
ว่าก่อนนั้นเนี่ยขายไปฮอตฮิตติดลมบนไปแล้ว

คราวนี้ก็อุดหนุนไก่เชียงชูศรีไปด้วยแล้วกันนะคะ